ตอนนี้ใบตองอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่กว้างใหญ่ค่ะ ที่นี่คืออาณาจักรของคุณหมวยสิริยาเทพเจริญ
แล้ววันนี้ใบตองจะพาทุกคนไปดูความฝันที่เป็นจริงของคุณหมวยสิริยาไปค่ะ

คุณหมวยเองก็ตั้งใจให้ผู้ที่มาอยู่อาศัยได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากที่สุดค่ะ
แล้วก็จะทำให้มีความสุขทั้งกายแล้วก็ใจเลยค่ะ
อากาศดีมากค่ะ
ที่นี่มีห้องพักทั้งหมดกี่ห้องคะ

ตั้งใจจะเป็นบ้านอยู่ วันที่พี่มาซื้อที่นี่
ค่ะ ตั้งใจจะสร้างบ้านอยู่ที่นี่ อื

คือเป็นลมหายใจของฉัน
ที่ได้ หายใจอากาศที่ดีๆเข้าทุก วัน อ๋อ ค่ะ

คุณผู้ชมเชื่อหรือเปล่าว่าเกิดขึ้นจาก
หนึ่งสมองและสองมือของผู้หญิงตัวเล็กคนหนึ่ง
นั่นก็คือแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ
ขอต้อนรับคุณหมวยสิริยาเทพเจริญ
รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการตลาด

สวัสดี ครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

พี่หมวยโอ้โหมันอลังการมันสวยแล้วมันเหมาะกับการไปท่องเที่ยว

แล้วเนยอยากรู้ว่าอาณาจักรมันกว้างใหญ่มหาศาลขนาดเนี้ย
เราต้องมีเงินกี่หมื่นล้านคะเนี่ย
จริงขอให้มีพลังมีความคิดมีความฝัน

หมวยเนี่ยเป็นลูกสาวชาวไร่ตัวจริงเสียงจริงเลย
กลายมาเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ระดับหมื่นล้านแบบนี้ได้ยังไงครับพี่ครับ ชีวิตมันเหมือนนิยายไปห้าตอนไปเลย คือจริงๆพี่เกิดต่างจังหวัดนี่คือคำว่าบ้านนอกนี่คือถนนลูกลังนะ จังหวัดหนองคาย คือพี่เป็นคนเกิดอุดรอำเภอผือบ้านผักบุ้ง ที่ไหนครับพี่ อยู่หนองคาย
แต่พ่อแม่ช่วงปฐมเนี่ยค่ะพาไปอยู่ที่โน่น

พ่อแม่ก็ต้องออกไปเอาข้าวเอา
มีน้องทั้งหมดห้าคน และเป็นพี่สาวคนโต
ก็สักประมาณปสองปสามซักผ้าทำงานช่วยพ่อแม่
คือทำทุกอย่างทุกอย่างแทนพ่อแม่
เห็นพี่หมวยทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แบบนี้นะครับ

ต้องอยู่ในบ้านในตระกูลที่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างแน่เลย
คือไม่ได้เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างซื้อพืชมันพืชไล่
แต่พี่น่ะเป็นคนสร้างบ้านตอนอายุประมาณสิบแปด
เพราะว่ามีความฝันอยากสร้างบ้าน

เนี่ยหาเงินด้วยตัวเองตั้งแต่สิบห้าค่ะครับ
แล้วก็ไปขอกู้ธนาคาร

เขาให้ไม่ได้ครับก็เลยให้เพื่อนกู้แทน

ก็มาสร้างบ้านเพื่อทำโรงงานหน่อไม้ตอนอายุสิบแปดสิบเก้าอย่างเงี้ย
คือเพื่อนกู้แทนแล้วผ่าน ก็ได้เงินมาทำโรงงานหน่อไม้ธุรกิจแรก

เห็นแอบรู้มาว่าตอนนั้นพี่หมวยก็คือทำงานเยอะมากเลี้ยงน้องด้วย
แล้วก็ตอนนั้นไม่ได้เรียนใช่ไหมคะ?
คือไม่มีโอกาสได้เรียนดีกว่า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
เราแบบ มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งของเราใช่ไหม

ขับรถตักรถหกล้อรถสิบล้อ
เป็นตั้งแต่สิบสี่สิบห้าขวบ

คนขับรถฝึก ให้ค่ะเราให้สินบน สอนหน่อยสอนหน่อยเขา ก็เหมือนเอาลูกเท่าแก่ก็สอน พอขับออกไปปุ๊บเราก็เปลี่ยนขับแทนละ อืม ฝึกให้ สอนหน่อยสอนหน่อย ครับสอนครับค่ะอื มจริงๆพี่หมวยทำงานแต่เด็กแบบนี้นะครับ

แล้วเจอปัญหาอย่างนี้ครับเราเราแก้ยังไงครับ
พี่ว่าโชคดีที่พ่อกล้าให้เราตัดสินใจหลายเรื่องด้วยตัวเอง

อืมใช่ค่ะเหมือนเหมือนเห็นเราทำงานอยู่แล้ว
เขายังชมเราด้วยว่าทำไมทำได้เรื่องนี้
บอกหน่อยสิทำไมชาวบ้านรอขายของให้อยู่ทั้งหมู่บ้านเลย พืช
ไล่พืชมันนี่จะเก็บไว้รอขายให้พี่ทั้งหมด
นี่คือความภูมิใจที่พี่อยากจะแบบ
ถ้ามีโอกาสได้ทำอะไรแบบครับ
เพื่อชุมชนชาวบ้านเนี่ยพี่เป็นความฝันที่อยากทำ
แล้วเพราะอะไรเขาถึงรอขายให้พี่หมวยคนเดียว
คือสมัยก่อนพี่ไปซื้อเนี่ย
เขาก็บอกว่ามีคนมาซื้อแข่ง
ก็คือปกติพี่จะเป็นคนแบบว่าเทียบราคา
เรามีมาจิ้นแค่นี้เราขายเท่านี้เราจะคิดเป็นสูตรครับ

เราบอกถ้าให้มากกว่านี้แปลว่าเขาขาดทุน

เราก็บอกเขาว่าที่ทำเนี่ยเป็นไปไม่ได้
แต่ว่าโอเคป้าก็ขายให้เขาไป

พอเราไม่อยู่กลุ่มนั้นก็กดราคา

พอเขามาตามเราและหมู่บ้านแต่ก่อนมันแคบเล็ก

ก็ชุมชนเขาก็บอกกันหมด
ชาวบ้านก็จะเอารถอีแตนทุกอย่างมารอขายเนี่ย

แต่ของพี่ติดประมาณสามกิโล
นี่คือความภูมิใจตั้งแต่ตอนเป็นเด็กมีความสุขในตรงนี้
แต่อายุสิบกว่าแล้วตอนนั้นพี่หมวยรู้สึกไหมว่ามันหนักหนาเกินไปหรือเปล่า

เหมือนความสนุกอะค่ะในการทำงานแล้วได้ทำงานแล้วมีความสุข
ก็เลยเป็นวันนี้เป็นว่า ทำงานแล้วมีความสุข ทำงานแล้วสนุก ค่ะ
ข้อเสียคือไม่ไม่ได้ดูหนัง ไม่ได้ฟังเพลง ไม่ได้ท่องเที่ยวเหมือนคนอื่น อ๋อ ไม่ได้มีเวลา
แล้วจากลูกสาวชาวไร่ที่ไปซื้อมันอะไรจากชาวบ้านนะฮะ กลายมาเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ได้ยังไงครับ
มันก็มาตั้งแต่ช่วงพี่ประมาณอายุยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง อะก็คือแต่งงานแล้วย้ายมาอยู่จังหวัดอุดร ค่ะ
เพื่อนของแฟนเนี่ยเขาทำธนาคารเขาให้หุ้นโปรเจกต์ที่ทำอสังหาด้วยกัน
เขาแบ่งให้หุ้นสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเราก็ไปช่วยเขาขาย
พอเราขายหมดทั้งโครงการเราขายเองหมดด้วย
เราก็คิดโอ้ยชอบชอบอาชีพนี้ชอบที่เราได้ตั้งราคา
คือพืชไล่เนี่ยพี่ต้องมีโกต้าขึ้นอยู่กับตลาด ครับ
มีความชื้นมีแบบรวม เยอะมาก เราคิด ปัจจัยมันเยอะ ครับแต่อันนี้คือเราตั้ง
เราได้คิดเราได้ฝันแล้วเราก็ได้ตั้งได้ทำ
พี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าพี่ชอบอาชีพนี้
ก็เลยเริ่มจากขายกับเพื่อนแล้วมีเงินนิดหน่อย ค่ะ
แล้วก็อยากได้ที่แปลงหนึ่งก็คุยกับเพื่อนว่า
ถ้างั้นขอกู้ธนาคารเดี๋ยวไปมัดจำ
ก็เปียร์แชร์บ้าง ไปยืมแม่บ้างอีกสองสามแสน
รวมไปวางมัดจำที่ครับเพื่อนยังไม่ได้ลงค่ะ
ปีสามหกแบงค์ชาติระงับสินเชื่อทั้งประเทศไทย
เพราะตอนนั้นฟองสบู่มันกำลังจะมากำลังจะมากำลังจะมา
พอสินเชื่อระงับปล่อยสินเชื่อเราก็ไปกู้หลักทรัพย์
กู้หลักทรัพย์เราก็ต้องทำโปรเจกต์ไปปรึกษาอาเจก
ที่เขาอยู่ธนาคารว่าทำโปรเจกต์ยังไงเขียนแบงค์ยังไงโฟลยังไง
เจกก็สอนเพราะมันใหญ่ขึ้นนะคะจะขายที่ดินเปล่าต้องมีบ้านด้วย
ต้องเอาโครงการเขียนไปยื่นอาคารสงเคราะห์
ให้อาคารสงเคราะห์รับเป็นโปรเจกต์ของแบงค์เพราะไม่งั้นลูกค้ารายย่อย
จะไม่มีที่ปล่อยอย่างนี้ค่ะ
พี่หมวยจะพูดว่าอย่ากลัวที่จะเป็นหนี้ได้ไหมคะ?
คือก็ต้องดูเหตุผลว่าจุดเบรกจุดคุ้มจุดเสี่ยงคืออะไร
ถ้าซื้อที่ดินตอนนั้นพี่เข้ากรุงเทพมาพี่บอกว่า
โอ้ เรานี่ช่างมีบุญจริงเลยเรามารับมรดก
คือตอนนั้นพี่ซื้อของประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พี่ก็คิดว่าพี่เสียภาษียี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ เหลือนี่คือมรดก ค่ะ อื ม
ก็คือยุคสี่สิบก็เลยได้ราคานี้ สี่สิบ

ที่แบบมาจากบ้านนอกจนที่เขาบอกว่าสิงห์ภูทรมาทำโครงการแรกแรกยักษ์ใหญ่เขาไม่ได้มาทำ
ฟองสบู่แตกทุกคนกระทบกันหมดตุ้มตั้มทำไมพี่ถึงสบายสบายคนเดียว
คือเกิดในช่วงที่เขาวิกฤต
ครับแต่ดอกเบี้ยถูกมันก็เลยเป็นช่วงโอกาส
คือทุกอย่างพี่ว่ามันต้องจังหวะและโอกาส ครับ
เท่ากับว่าพี่หมวยเนี่ยคือสร้างบ้านขายมาเรื่อย
แล้วกว่าจะเป็นนุสาสิริล่ะคะเดินทางมายังไงคะ

พี่ก็มาทำเป็นหมู่บ้านกิจสนา

คุมงานคุมช่างคุมรายวันเองสร้างบ้านเอง
ช่างเขาก็จะบอกว่าสั่งเหล็กสี่หุ่น
จ้าเหล็กสิหุ่นเหล็กอะไรเนาะจ้าเขียนก่อน
ปูนสี่คิวโอเคสี่คิวเป็นยังไงเนอะ
แต่เราก็ยังไม่รู้เลยว่าอะไรคืออะไร

เพราะถ้าพูดเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราไม่รู้
แล้วก็แอบไปถามน้องที่กำลังเรียนวิศวะอยู่
มันเป็นยังไงเหรอเราก็สั่งตามเราก็เห็นปริมาณ
เราก็ทำบัญชีครับแล้วก็จ้างรายวันรายวัน
พอเราสร้างบ้านเสร็จพี่ทำบ้านประมาณหกสิบวัน
สร้างบ้านสองชั้นคุมงานเอง
ก็ถือว่าจบวิชาสร้างบ้านพอดีหนึ่งหนึ่งวิชา
รู้ว่าใช้เหล็กเท่าไหร่สเต็งยังไง

เหมือนทำงานเสร็จเรื่องหนึ่งเราก็จะจบเรื่องหนึ่ง
ทุกอย่างการเรียนรู้มันต้องเรียนรู้ไปตลอดชีวิตแหละ

แล้วก็เข้ามากรุงเทพซื้อเยอะมาก

พอเราคิดว่าคุยกับแฟนว่า
เราจะต้องมีคาแรคเตอร์ที่เป็นนุสาสิริ
แบบแบรนดิ้งจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยค่ะ

แฟนชื่อวิศนุจริงพี่ชื่อสิริยา
แต่จริงมันคือดอกไม้มงคล

แล้วจุดขายของนุสาสิริคืออะไรคะพี่หมวย

บ้านอยู่ทั้งชีวิตคุณออกแบบเองไหมอะไรอย่างเงี้ยเป็นบ้านหลังใหญ่

แล้วก็ปีสี่หกสี่เจ็ดมั้งอ่าช่วงนั้นไปญี่ปุ่นไปพักโรงแรม
เห็นแบบคนมันเดินเยอะมากติดรถไฟฟ้าค่ะ
เราก็มองเห็นอ๋อประเทศไทยต่อไปต้องเป็นแบบนี้แหละ
กลับมาถึงหาที่ติดรถไฟฟ้าค่ะ

เหมือนตอนโฆษณาก็เปิดประตูออกมา
คิดก็เหมือนก้าวไปทุกสถานีอย่างเงี้ยค่ะเหมือนตอน

โครงการใหญ่ขนาดนี้ ทำไมถึงตัดสินใจอะลุยอีกครั้ง
คือโครงการนี้พี่ไปหาที่ดินที่จะสร้างบ้านอยู่ก่อน